ดูทางด้านของกรมศิลปากรบ้างนะคะ
ล่าสุดก็ได้สั่งให้ประติมากรนั้นปั้นคุณโจโฉค่ะ
สุนัขทรงเลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

โดยจะถูกนำไปประดับไว้คู่กับประติมากรรมคุณทองแดงนะคะ
ที่ชั้นชาลาที่สี่บริเวณด้านข้างพระจิตกาธาน
นายชินประสงค์ข้าราชการบำนานอดีตผู้อำนวยการส่วนประติมากรรม

ผู้ปั้นประติมากรรมสุนัขทรงเลี้ยงคุณทองแดง
ประดับพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ได้รับมอบหมายมาจากกรมศิลปากรค่ะ
ให้ปั้นคุณโจโฉสุนัขทรงเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งตัว
โดยมีการสเก็ตดินน้ำมันคุณโจโฉคาบไปป์สี่ท่า

เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีทอดพระเนธ
และมีพระราชวินิจฉัยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
หลังจากได้มีพระราชวินิจฉัยแล้ว
ประติมากรก็จะเร่งขึ้นโครงสร้างนะคะ